เช้าข่าวชัดโซเชียลในช่วงหันษาวาไรตี้ในช่วงนี้นะคะ

แล้วคุณเชอรี่ผู้ประกาศข่าวสาวแซ่บก็มาแล้วนะคะ

เช้านี้เจอเชอรี่อีกแล้วต้องบอกว่า
หายใจหาคอรู้สึกใจคอไม่ดีเลยพี่มิ้ว

เมื่อวานไงเราพูดกันอยู่

บอกว่าเขามีการลงกระแสกันว่า

ปลื้มกับทัพทีมตกเย็นป๊าบ
พุทธโธพุทธังจ้าเปิดเลยบอกเลยอธิบายเลย

เป็นข่าวบันเทิงที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งเช้าวันนี้

ใช่แล้วนะคะก็ไปติดตามเลยแล้วกันกับข่าวนี้นะคะ
ถูกจับตาสถานะขาเตียงของคู่สามี
ภรรยาขวัญใจวัยรุ่นปลื้มทัพทิม
ว่ายังแข็งแรงอยู่ดีไหมเมื่อวานนี้
แต่จริงแล้วชาวเน็ตเนี่ยสังเกตความผิดปกติมาหลายวันแล้วนะคะ
หลังจากที่อินสตราแกรมของทั้งคู่ไม่ปรากฏรูปคู่นานร่วมสองเดือน
รวมไปถึงสาวทัพทิมเนี่ยยังมีการโพสต์เรื่องซื้อบ้านหลังแรกของตัวเองด้วย
พร้อมกับเปลี่ยนกลับมาใช้นามสกุลเดิมคือจงวัฒนาแทนนามสกุลหลีกภัยของสามีนั่นเอง
พอช่วงเที่ยงวานนี้ค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ก็เลยติดต่อไป
สาวทัพทีมขอสอบถามถึงข่าวลือว่าจริงไม่จริง
เพราะว่าบางทีข่าวลือมันก็นะเต็มไปด้วยข่าวลวง
แต่ปรากฏว่าเป็นคำตอบที่เราไม่อยากฟังเลยแบบนี้นะคะทัพทีม
แล้วก็ครอบครัวเองบอกว่ายังไม่พร้อมออกสื่อนะคะ
แต่ยังไงให้พี่ไปถามทางปลื้มซะดีกว่า
ฝ่ายชายเขาเป็นคนพูดน่าจะเหมาะสมมากกว่าขอบคุณนะคะ
ซึ่งหลังจากนั้นที่วางสายไปเราก็ไม่รู้ว่าทัพทีมเองมีการไลน์ไป
หรือว่าติดต่อช่องทางใดกับปลื้มไปหรือเปล่า
เพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยปลื้มออกมาโพสต์เคลียร์ประเด็นเตียงหักผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวนะคะ
ในภาพที่เห็นเป็นภาพตอนที่เขาเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกลางห้างดังแถวลาดพร้าว
ตามที่เห็นข่าวของผมกับทัพทิมและผมได้คุยกับทัพทิมแล้ว
ผมจึงรับหน้าที่เป็นคนชี้แจงข่าวครับ
ผมขอชี้แจงว่าครับเราเลิกกันมาสักพักแล้ว
แต่ไม่ใช่เพราะว่าเราทะเลาะกันหรือว่ามีเรื่องไม่พอใจต่อกันครับ

เราต่างรู้ว่าเรารักกันมากแค่ไหน
แต่เราเพิ่งมารู้ว่าเรามีความรักและความห่วงใยกันแบบเพื่อน
เดี๋ยว รักแบบเพื่อน
แต่งงานกันมาสามปีกว่าจะสี่ปี

ยังไม่จบเขาต่อแบบนี้
เป็นเพราะว่าเราเริ่มกันมาแบบเพื่อน
ห่วงใยกันดูแลกันผูกพันกันเราเข้าใจกัน
เราเลยคิดว่ามันเป็นความรักแบบคนรัก

เราเพิ่งเข้าใจว่ามันไม่ใช่แบบคนรักแต่มันเป็นแบบเพื่อน

ทัพทิมคือเพื่อนที่ดีที่สุดเพื่อนที่แสนดีของผม

และต่อจากนี้เราก็จะดีต่อกัน
กราบขออภัยทุกท่านที่ติดตามนะครับ
ขอให้ทุกท่านโปรดเข้าใจและเคารพในการตัดสินใจของเราทั้งสองด้วย

ขอบคุณค่ะปลื้มทัพทิม

แป๊บหนึ่งดิฉันที่แรกชะล่าใจ

แต่ว่าก็นะมีทีมข่าวของเราติดตามคุณปลื้มอยู่
ก็ยังได้รู้ความเคลื่อนไหวอยู่นั่นเอง
หลังจากนั้นฝ่ายหญิงเองก็มีการโพสต์ชี้แจง
เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันใจความดังนี้ค่ะ
ชีวิตเนี่ยไม่ได้หวังว่าจะเจอวันแบบนี้เหมือนกันนะคะ
แต่ยังไงแล้วก็ต้องผ่านมันไปให้ได้
ทัพทิมเองอยากพูดแค่คำว่าขอบคุณ
ขอบคุณเพื่อนรักและทีมงานทุกคนที่อยู่เคียงข้างและเข้าใจ
สัญญาว่าจะไม่ทิ้งกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
ทัพทิมเองไม่ได้มีโอกาสถ่ายรายการ

เนื่องจากได้ขอลาออกเมื่อสิ้นเดือนมกราคม
ทีมขอโทษแฟนและน้องที่ไม่สามารถทำรายการให้มีต่อไปได้อีก
แม้ว่าจะรักรายการมากแล้วก็ไม่อยากทิ้งมันไปก็ตามค่ะ

ชีวิตนี้ไม่มีอะไรดีเท่าการมีครอบครัวที่ดีมีเพื่อนที่ดี
มีคนรักเราแค่นี้ก็มากพอแล้วจริงๆไม่ต้องการอะไรอีกแล้วนั่นเองค่ะ
คำชี้แจงของปลื้มแล้วก็ทัพทีมต้องบอกเลยว่า
มันเป็นคำตอบที่แฟนคลับของสองคนนี้ต้องแน่นอนว่าช็อกแหละ
แล้วก็ใจสลายอยากให้กลับมาดีกันนะฮะ
มาดูบางความคิดความเห็นของสาวกปลื้มทัพทีมกันบ้าง
ที่มีต่อเหตุการณ์เตียงหักคู่รักไอดอลในดวงใจอย่างเช่น
ก็ให้กำลังใจกันเยอะนะพี่มิ้วสู้นะคะรู้สึกเสียใจมากที่เลิกกัน

พรุ่งนี้ก็เช้าแล้วจากใจแฟนรายการที่ไม่สามารถรู้ลึกว่าจริงแล้ว
พวกคุณสองคนนั้นเกิดอะไรขึ้นเป็นกำลังใจให้ครับ
แต่ก็สู้นะคะเป็นกำลังใจให้นั่นเองค่ะ

ทั้งสองฝ่ายนะคะก็มีเสียงพูดถึงว่า
เป็นเพราะทั้งสองคนอายุยังน้อยหรือเปล่าตอนที่แต่งงานกัน
ตอนนั้นคุณปลื้มอายุ ยี่สิบห้า ค่ะ
คุณทัพทิมอายุ ยี่สิบสี่ แล้วก็แต่งงานกันแล้วอืม

แต่ว่าไม่ได้มีแค่ข้อความที่ให้กำลังใจนะ
ข้อความที่หลายคนเคลือบแคลงสงสัยก็มีเหมือนกันพี่มิ้ว
บางคนเขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่า
ปลื้มออกมาพูดแบบนี้มันใช่หรือเปล่า
มาบอกว่าอยู่เพิ่งมาคิดได้
ประเด็นที่บอกว่าเรารักกันแบบเพื่อนเนี่ย
หลายคนก็ไปสงสัยเขาว่าทำไมเพิ่งรู้ตัว
แล้วตอนแรกทำไมไม่คิดว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งแต่แรก
อยู่กันไปกลายเป็นเพื่อนกันไป
จริงแล้ว คนส่วนใหญ่เวลาแต่งงานกันไป
หลายคู่พอความคุ้นเคยความเคยชินกันเนี่ย

แต่ว่าพอคบกันไปนานมันก็จะเหมือนเป็นเพื่อนกันแหละ
แต่พอวันหนึ่งถ้ามันไม่ใช่อาจจะรู้ช้ารู้เร็ว
จะมาความรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันหรืออะไรก็ตาม
ความรักมัน จบลงในสถานะ คู่รักฮัลโหล เงียบ
แต่ว่าเขายังมีความรักให้กันในฐานะเพื่อน
นี่ถึงก็มองว่าเป็นเรื่องที่ยังดีอยู่นั่นเอง
จบแบบดียังคุยกันได้เป็นเพื่อนกันได้